สมุนไพรเป็นทางเลือกก็ดีด้วยเหมือนกัน

ซึ่งเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติปลูกต้นไม้เนี่ย
ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ

เขาได้มีการร่วมมือกันนะคะระหว่างสวนนงนุษย์พัทยา
สวนนงนุษย์พัทยานี่แหละนะคะ
กับสวนพฤกษศาสตร์สิงคโปร์โบทานิก
นี่เขามาจับมือกันนะคะ

เพื่อสร้างสายสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศนี้ด้วย

ผู้อำนวยการสวนนกนุษย์พัทยาคุณกัมพลตันสัจจา
ได้ไปส่งมอบต้นยางพารา
ที่ได้นำกิ่งจากต้นยางพาราต้นแม่เนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นไม้ประวัติศาสตร์ สิบเอ็ด ต้นแรกของโลก
เสียบยอดแล้วก็ดูแลจนแข็งแรง

แล้วตอนนี้โตแล้วก็เลยส่งคืนให้กับสวนพฤกษศาสตร์สิงคโปร์
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีที่แล้ว
เพื่อให้ไปดูแลต่อจนแข็งแรงนะคะ
แล้วก็นี่ค่ะนำมาปลูกลงดิน
เมื่อวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ ครับ

ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสวนพฤกษศาสตร์สิงคโปร์
และนายกำพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุชเนี่ยร่วมกันปลูกเลยล่ะค่ะ ที่เรา
ได้ร่วมมือกันนะครับทำพันธุกรรมเอาไว้ครับผมเองมาที่นี่เนี่ยมาตลอดเนี่ยมาเก็บพันไม้ใหม่ๆจากเขาอังกฤษเนี่ยเขาถือเรื่องสวนพุทธศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่เยาวชนรุ่นใหม่ เขาก็ไปที่ไหน
ที่เขา เป็นประเทศที่เขาได้ยึดครองเนี่ย
เขาจะสร้างสวนพุทธศาสตร์ให้

ศรีลังกาเนี่ยก็สวนแคนดี้อันนี้อังกฤษก็สร้างให้ที่นี่เหมือนกัน
ยางพาราชุดนี้เนี่ยก็ส่งไปทั้งที่สองแห่ง
แต่ที่ศรีลังกาไม่ได้สนใจก็ตายไปหมดแล้วนะครับ
ที่นี่เนี่ยเขาเก็บรักษาไว้อย่างดีครับ
และเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เนี่ยนะคะ
ส่วนพฤกษศาสตร์คิวอังกฤษก็ส่งต้นกล้ายางพาราสิบเอ็ดต้น
ให้สวนพฤกษศาสตร์ประเทศสิงคโปร์ออกเมล็ดในปี สองพัน
เอามาปลูกไว้เป็นไม้อนุรักษ์โบราณของสิงคโปร์
พอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต้นยางพาราตายลง
ทางสวนนงนุษย์ก็นำกิ่งมาเสียบยอดดูแลจนแข็งแรงค่ะ
ซึ่งต้นยางพาราต้นนี้ได้รับการดูแลจนสามารถผลิตน้ำยางได้
ก็ถือว่าเป็นต้นยางที่มีพันธุกรรมตรงจากต้นแม่
เพราะฉะนั้นจะมีความแข็งแรงทนทานมากเลยนะคะ
ทางด้านผอสวนนงนุษย์พัทยายังบอกว่าการส่งมอบต้นยางพารานี้ถือว่า
ไม่ใช่ครั้งแรกของการดูแลหรือว่าแลกเปลี่ยนพันไม้ระหว่างสวนพฤกษศาสตร์ระหว่างประเทศนะคุณผู้ชม
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขามีความร่วมมือกันแบบนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ
โดยสวนนงนุชพัทยาได้แลกเปลี่ยนพันไม้กับสวนพฤกษศาสตร์หลายๆประเทศทั่วโลกเลยนะคะ
เพราะว่าจะเป็นวิธีที่จะทำให้อนุรักษ์พันธุ์ไม้ให้คงอยู่สืบไป
และประเทศไทยเองก็คือสวนนงนุษย์พัทยานี่แหละก็จะเป็นแหล่งรวบรวมพันไม้มากที่สุดของโลก
มันจะมีอีกตั้งหลายอย่างนะที่ตอนนี้เหมือนทำสถิติอยู่
มีเฟิร์นที่เรียกว่ามีเฟิร์นหลากหลายสายพันธุ์อยู่ที่สวนนงนุชพัทยา
ใครอยากจะไปสัมผัสธรรมชาติไปชื่นชมหรือไปศึกษาเรื่องของพันไม้
ก็ไปเที่ยวไปชมกันได้ด้วยเหมือนกันนะคะ

โอ้ใช่ตอนนี้เยอะเลยช้างเพียบเลยนะครับ